ตัวเลขของคนที่ติดเชื้อยังคงเพิ่มขึ้น

ไปต้อนรับนักท่องเที่ยวโดยที่ไม่สวมหน้ากากอนามัย
ก็เป็นการแสดงว่าเขาเขาไม่ได้กลัวและพร้อมต้อนรับ

มั่นใจอะไรแบบนี้ว่าทุกคนจะปลอดภัยจากเชื้อนี้อะไรแบบนี้
ต้อนรับผู้โดยสารบนเรือสำรานเวสเตอร์ดัมด้วยตัวเองครับ
ไปมอบให้แก่ผู้โดยสาร หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า คน
และลูกเรือ แปดร้อยสอง คนของเรือสำราญเวสเตอร์ดัม
หลังไปจอดเทียบท่าที่ศรีฮานุวิวของกัมพูชา
ศรีฮนุวิวเนี่ยเป็นเมืองท่าแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของกัมพูชา
ติดชายทะเลที่มีชายหาดที่สวยงามนะฮะแล้วก็เป็นท่าเรือขนาดใหญ่ด้วย
เช้าวันนี้นอกจากทางการกัมพูชาก็มีการส่งทีมเข้าไปบนเรือด้วยครับไปตรวจเอกสารนักท่องเที่ยวไปตรวจสุขภาพ
จะอนุญาตให้ผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมดลงจากเรือได้ เรือสำราญลำนี้ต้องล่องในทะเลนานกว่า สอง สัปดาห์นะครับหลังจากที่ต้องเปลี่ยนเส้นทาง แล้วก็ถูกปฏิเสธจากการเข้าเทียบท่าหลายประเทศ
เนื่องจากว่าก็กังวลเรื่องของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า
อย่างไรก็ตามนะฮะสังเกตได้ว่าทั้งผู้นำรวมทั้งทีมติดตามทั้งหมด
แม้ว่าจะมีรายงานว่ามีผู้โดยสารบนเรือนั้นต้องสงสัย

อาจจะมีการติดเชื้อไวรัสโควิดประมาณสัก ยี่สิบ คน

นี้ล่าสุดมีรายงานได้ว่าได้มีการนำตัวผู้ต้องสงสัย
ที่ติดเชื้อทั้งหมดนั้นทำการตรวจเชื้อคัดกรองทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ
คุณผู้ชมเรื่องตัวเลขของผู้ติดเชื้อ
เมื่อวานมันมีเพิ่มขึ้นแบบเยอะมาก
หมื่นสี่พัน อันนี้คือเฉพาะในหูเป่ยเนี่ยนะคะ
ทีนี้ทีมแพทย์จีนเขาก็มายอมรับว่าไม่สามารถประเมินความรุนแรงได้
ว่าจะมีคนติดเชื้อนี้ในเมืองอูฮัน
ที่เป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดอีกกี่คน
แต่ก็เตือนนะว่าอาจจะสูงกว่าตัวเลขทางการ
แล้วตัวเลขผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ติดเชื้อ
ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
สาเหตุที่อยู่ดีตัวเลขเมื่อวานมันเพิ่มขึ้นมาเฉพาะในหูเป่ยเพิ่มขึ้นมา
เพราะว่าเขาบอกว่าระบบคัดกรองเขาสามารถตรวจสอบได้รวดเร็วขึ้น
แล้วตัวเลขมันก็เลยเพิ่มขึ้นมาแบบรวดเร็ว
มาดูตัวเลขกันหน่อยแล้วครับทางการญี่ปุ่นออกมายืนยันว่า
เป็นคนไข้ผู้ชายวัยเจ็ดสิบปีของโรงพยาบาลในจังหวัดวากานามะ
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลเกี่ยวกับแพทย์ผู้ติดเชื้อก่อนหน้านี้ที่ทำงานอยู่
ขณะที่ทางสหรัฐเองก็ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้มีผู้ติดเชื้อในประเทศเพิ่มอีกหนึ่งราย
รวมเป็นสิบห้าราย
ทำให้ตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อรวมทั่วโลกขยับขึ้นไปเยอะทีเดียวนะครับ
มีผู้เสียชีวิตอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสาม ศพผู้ติดเชื้อ หกหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบแปด ราย
ส่วนในไทยเองก็ยังคงนิ่งอยู่นะครับ